คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดภูเก็ตอยากชวนคุณผู้ชมคุยนิดนึง

หรือเคยมีแล้วเขาบริหารจัดการแก้ปัญหาได้แล้ว
คุณผู้ชมลองดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะ
มีคิวอยู่ในนี้ ไม่อ่ารู้รู้แต่ว่าเขาไม่เดินเราไปไง ก็ไม่เดินออกไปนั่นเรื่องของเขา คือเรา ยังคิวอยู่แล้วอันนั้นสิทธิ์ของเขาเขาจะเดินไม่เดินสิทธิ์ของเขา ฮะ ไม่ใช่แต่ว่าผมไม่ใช่ป้ายดำนะ ย้ายเราตามใจไปเลยแต่นี่เป็นที่สมมุติคนหาอะไรไปไหมน้องไปยังนั้นเป็นที่สมมุติคน ไม่ใช่แล้วท่านเพื่อที่นี่เอาเอาลงไหม
ไม่นี่เราเล่นกันดีๆนะ ไม่ใช่ผมก็เล่นกันดีๆ

นี่ค่ะแฮชแท็กมาเฟียแท็กซี่ภูเก็ต
ปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์

อยากจะลองแลกเปลี่ยนหรือให้ข้อมูลกับเราก็ดีเหมือนกันนะคะ

เขาไปรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่โรงแรม

เพื่อที่จะให้เห็นว่านี่ไง

มาเฟียแท็กซี่ภูเก็ตมันมีจริง
คือเขาไปรับลูกค้าที่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน
ปรากฏว่า มีกลุ่มคนขับ แท็กซี่ ในพื้นที่ นี่นะฮะก็คือ test beat No

ก็ยังดีที่ตอบโต้กันทางวาจา
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้น
ทีนี้ค่ะก็มาเฟียแท็กซี่ภูเก็ตถูกพูดถึงเยอะ
เพราะว่ามันมีคลิปตอนที่คนขับรถแท็กซี่รับจ้าง
หน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังของภูเก็ต
เขาบอกว่า ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
เนี่ยมีกลุ่มมาเฟียแท็กซี่ไปล้อมรถแท็กซี่ทะเบียนกรุงเทพ
นี่นะคะเขาไปรับลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกัน
แต่อันนี้มันหนักกว่าคลิปเมื่อกี้ค่ะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
ทำไมฮะอันนี้คือบังคับให้ผู้โดยสารลงจากรถ

แต่ผู้โดยสารเขาไม่ลงลองไปดูคลิปนี้ด้วยค่ะ

คือทั้งสองคลิปนี้นะคะก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
คนก็วิจารณ์ว่ามันทำให้เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้สอบถามไปที่สมาชิกกลุ่มคนขับแท็กซี่
รับจ้างที่อยู่ในเหตุการณ์นายธนูทองเขาบอกว่าเขาไม่ใช่มาเฟียแท็กซี่
อย่ามากล่าวหากันนะอย่ามากล่าวหาว่าไปล้อมรถ
บังคับให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้โดยสารเขาลงจากรถนะ
มันไม่จริงเลยเพียงแต่ว่าเข้าไปใกล้ใกล้รถ
แล้วไปอธิบายว่าคราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีก
เพราะแท็กซี่คันนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพ
มันไม่ใช่มาเอากันอย่างนี้ต่างคนต่างวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
เหมือนป้ายอย่างนี้มาวิ่งได้ยังไงผมผมผมถามพี่พี่ป้ายอย่างนี้
พี่มาวิ่งได้ยังไงไม่พี่ไม่ได้จดทะเบียนนี่ผมพูดตามตรงเลย
เยอะแยะที่ป้ายอย่างนี้ แล้วให้ผมทำยังไงอะ
พี่ต้องเข้าใจผมด้วย แล้วรถรถไฟกรุงเทพ
แท็กซี่กรุงเทพมาวิ่งภูเก็ตได้ไหมผมขอถามหน่อย
ถ้าคนตรงก็เคยตามผมเคยตามคนตรง
ลงว่าวิ่งไม่ได้รถไปกรุงเทพแล้วมามารับแขกได้ยังไง
เขามาส่งได้เขามาส่งอย่างเดียวได้แต่ว่าเขามารับไม่รับไม่ได้พี่
อืม ทางคนขับแท็กซี่ในพื้นที่เขาก็ชี้แจงแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะคือกลุ่มคนขับแท็กซี่ที่เขาขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายในพื้นที่นะคะ
เขาก็บอกว่าบางทีมันมีปัญหาแบบนี้เหมือนในคลิปนี้ เป็นรถป้ายดำธรรมดาแบบนี้ค่ะ ฮะ
ไม่ได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบก แล้วก็มารับผู้โดยสาร
แล้วมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าทางพี่แท็กซี่ที่เขาขึ้นทะเบียนถูกต้องเขาถามมา
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยบางทีมันมีปัญหาแบบนี้ในพื้นที่ไง
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองมาดูหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันก็แหมจะกลายเป็นเหมือนกับว่าต้องมาทะเลาะกัน
ต้องเป็นมาเฟียในพื้นที่หรืออะไรแบบนี้ จะได้มีกติกากลางร่วมกัน นะฮะไป นะคะ